เริ่มต้นไปเที่ยวไปดูความสวยงามของพระตำหนักสมเด็จย่ากันก่อนนะคะ
อยู่ที่จังหวัดพยาวพระตำหนักแห่งนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่เลยค่ะ
แล้วก็ส่งมอบให้กับทางจังหวัดเรียบร้อยแล้ว
สวยงามแบบนี้นะคะพาไปที่ตำหนักกวานพยาว
หรือพระตำหนักสมเด็จย่าค่ะ
อยู่ในศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพยาวอำเภอเมืองพยาวนะคะ
ผู้ที่ให้ข้อมูลบอกเล่าเรื่องราวความภาคภูมิใจนี้ก็คือ
นายพิสิทธิ์ประสบพรสุข
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยทำบริษัทรับเหมา
ที่ก่อสร้างพระตำหนักสมเด็จย่าแห่งนี้ขึ้น

ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ทำการส่งมอบให้กับจังหวัดพยาวแล้วด้วย
เมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาสดร้อนนี่เองค่ะ
ถือว่าการสร้างพระตำหนักสมเด็จย่าครั้งนี้
เป็นงานที่ทุ่มเทมาก

เนื่องจากว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จย่า
ฝากผลฝีไม้ลายมือผลงานเอาไว้ให้ได้เห็นได้ชมกัน

พ่อบอกลูกหลานว่าปูเป็นคนตั้งใจทำ

พระตำหนักทั้งหลังเนี่ยยังคงรูปแบบเดิมเอาไว้ทุกอย่าง
ยังคงมีข่าวของเครื่องใช้เก็บเอาไว้ณจุดเดิม

จะเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนได้เข้ามาชมด้วย

แล้วอาคารสถานที่ตกแต่งอะไรสีสันที่มันสดใสสวยงาม
แล้วก็ได้รับการบูรณะตกแต่งเรียบร้อยแบบนี้
ว่าหลายคนถ้าอยากจะไปเที่ยวที่นั่น
ก็จะมีโอกาสในเร็วนี้อย่างแน่นอนเลยนะคะ